สร้างความคึกคักให้กับคุณผู้ชมตั้งแต่ต้นรายการยันท้ายรายการ
กลับมาในช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปดูอะไรที่มันคึกคักหน่อยใช่ไหมน้อง
กว่าคุณชนะแน่นอนที่ที่ฉันจะพาไปดูนะคะ
จะพาไปดูการประชันส้มตำลีลาสถานพบ
สำหรับงานประเพณีบัวไหมบัวใหญ่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ

งานใหญ่ค่ะคุณค่ะมันเกิดขึ้นนะคะในงานฉลองวันแห่งชัยชนะ
เท้าสุรนารีประเพณีบัวไหมบัวใหญ่ประจำปีนั่นเอง
จัดขึ้นที่บริเวณเวทีกลางหน้าสะใหญ่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชศรีมาเลย
นอกจากจะมีการแสดงทางวัฒนธรรมประเพณีส่งเสริมการทอผ้าไหมที่มีชื่อเสียงของชาวบัวใหญ่แล้วเนี่ยนะ
ยังมีการจัดการประกวดส้มตำลีลาสถานพบด้วยนะคะ
เพื่อเป็นการสร้างสีสันความสนุกสนานให้กับผู้ที่มาร่วมงาน

มีกลุ่มแม่บ้านจากชุมชนต่างในพื้นที่ส่งเข้าประกวดเก้าทีม
ทีมละสามคนแบบนี้ค่ะ
แต่ละทีมก็จัดเต็มกันเลยนะคะมาในชุดไทย
คนข้างล่างก็มันไม่แพ้คนข้างบนเลยนะคะ
บางทีมอายุมากหน่อยเขาก็จะเน้นลีลาอ่อนช้อย แบบ เซิ้งหน่อย ลูกเด็ก เล็กแดงก็มา
แต่ว่าบางทีมเนี่ยเป็นสาวประเภทสองก็จะเน้นสุดฤทธิ์สุดเด็ดกันไปเลยนะคะ
พอเจอเพลงเร็วก็สายกันไม่ยั้งเลยคุณก็มีหลากหลายสไตล์กันไปนะจ๊ะ
แต่สิ่งที่ห้ามลืมเด็ดขาดก็คือต้องปรุงส้มตำให้อร่อย
เพราะว่าคณะกรรมการจะต้องชิมแล้วก็ให้คะแนนด้วย
แต่ไฮไลท์มันอยู่ตอนที่ขึ้นไปบนเวทีนี่แหละคุณทุกทีมเขาจะต้องโชว์ลีลาสถานพบตามชื่อการประกวด
ลีลาจะเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนเอ้าไปดูกันเลย

คนก็กระเจิงเนี่ยตอนโยนสากผมว่ามันน่ากลัวจริง

กลเม็ดเด็ดพลายกันมาไม่มีใครยอมใครเลยคุณ
นี่คือท่าตำส้มตำที่มันสถานพิภพจริงนะคะ
ตอนตะเนินอำเภอบัวใหญ่นครราชศรีมา

สำหรับการจัดการประกวดส้มตำลีลาสถานพบ
ก็จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการตำส้มตำ
ซึ่งเป็นอาหารพื้นถิ่นของชาวอีสานนั่นเองนะคะ
และยังเป็นอาหารประจำชาติของเราด้วยของประเทศไทยด้วยนะคะ
รู้จักกันอย่างแพร่หลายทั้งในและต่างประเทศค่ะ